ที่ถ่ายคลิปกันแล้วก็ไปเจออุปกรณ์นะครับการถ่ายครบเลยนะฮะ
รวมถึงเนี่ยฮะไอ้หมีสีม่วงที่นอนหนุนหมอนอยู่เนี่ย
พาน้องไข่เน่าอายุสิบเก้าปีและแฟนหนุ่มอายุยี่สิบปี
ผู้ต้องหาคดี อ่าใช่ใช่ อันนี้เหรอคะอุปกรณ์ประกอบ
นะฮะเผยแพร่สื่อลามกนะครับบนเว็บ โอลิแฟนส์ นะฮะไป
เป็นจุดที่ผู้ต้องหาเนี่ยร่วมกันถ่ายคลิปนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ในการกระทำความผิดในห้องพบอุปกรณ์
สำหรับถ่ายคลิปวิดีโอนะครับมีอะไรบ้างมีขาตั้ง
มีหมีสีม่วงตัวเมื่อกี้แล้วก็ ที่ปรากฏอยู่ในคลิปทั้งหมดนะฮะ
จากนั้นตำรวจอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวกับน้องไข่เน่าแล้วก็แฟนหนุ่มนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาสอบปากคำน้องไข่เน่ากับแฟนนุ่มนานเกือบห้าชั่วโมงนะนะฮะ
โดยให้วางเงินประกันคนละหนึ่งแสนบาทแล้วก็กำชับให้สองคนเนี่ย
ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำอีก
ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะฮะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
หรือชื่อเล่นชื่อเล่นตำรวจไซเบอร์นะครับ
การจับกลุ่มทั้งคู่ก็เพื่อจะลงความถูกต้อง
ศิลธรรมอันดีของประเทศไทย
ซึ่งส่งผลต่อเยาวชนที่จะเติบโตมานะครับ
คือเหมือนเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดูแหละท่านยอมรับนะฮะว่า
แล้วก็มีเตือนด้วยนะคนที่ทำคนที่คอมเมนต์นะครับ
ท่านพูดอะไรอีกบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ลองฟังเสียงท่านดูฮะ ค่ะ ขอสัมภาษณ์น้อง
ถ้าทำอย่างนี้ผมก็จะเชื่อเรื่อยๆนะครับ
วันหนึ่งผมบอกว่าคนคอมเมนต์ครับ
ถ้าลูกหลานท่านมาโชว์ตกเป็นเหยื่อนะครับ
อยู่ใน dark web อยู่ในโลกโลกมืดของพวกที่ชอบเซ็กส์นะครับ
กลุ่มเซ็ก ท่านจะรู้สึกอย่างไร
ท่านจะด่าผมอีกไหม ท่านจะว่าตำรวจไซเบอร์ไหมว่าทำไมไม่ไม่ทำอย่างอื่น ครับ
ผมต้องทำครับ เพราะฉะนั้นแล้วสังคมนี้จะอยู่ไม่ได้จะอยู่ยาก
เพราะตอนนี้ทุกคนอยู่ในโลกไซเบอร์ทั้งสิ้น
พยายามจะบอกว่าคือน้องทำในกลุ่มลับใช้คำว่าปิดกั้น

แต่ว่าท่านผู้บัญชาการสอทท่านบอกว่าไม่ใช่นะ
จริงแล้วสามารถเห็นได้หมดเลย

ก็เข้าได้เด็กอายุสิบขวบสิบห้าขวบก็เข้าได้นี่ไง
เอาเดี๋ยวข้างหลังวอลผมหายไปไหนแล้วเอาวอลผมคืนมาอีกทีได้ไหม
คือเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ของน้องไข่เน่า
ตำรวจไซเบอร์เขาก็ดำเนินการจับกลุ่มไป
และบุกปฏิบัติการยามวิการกลางคืน
บุกไปกลางคืนหลายคนก็บอกโอ้โหถล่มยับเลยว่า

ถึงขั้นออกหมายจับแล้วบุกไปปฏิบัติการแบบนี้เลย
แต่ที่เด็ดที่สุดก็คืออาจารย์แน็ตฮะอาจารย์แน็ตเกษลิน
ออกมากลางปีกป้องน้องไข่เน่าบอกว่าตำรวจ
ไซเบอร์จับแบบนี้มันคือปลายเหตุแท้ ค่ะ
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยพี่แน็ตมาเองฮะ
ดูหน้าน้องแนทหรือพี่แนทหรืออาจารย์แนทแล้วแต่ท่านจะเรียกคำนำหน้าท่าน
เรียกท่านเหลือสุประโชคก็เป็นอาจารย์แล้วเป็นอาจารย์ด้านสรีระศาสตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณแน็ตหรืออาจารย์แน็ตเจษลินมาเม้นใต้โพสต์ของเพจดราม่าแอดดิกฮะ

ว่าควรจะมีกรอบกติกาในการเข้าสู่วงการแบบนี้
ให้อยู่ในหลักเกณฑ์ให้อยู่ในสายตา
คือเรื่องแบบนี้ถ้าพูดตรงถ้าหลับตาไม่เห็น
ถ้าไม่เล่นนะไม่เจอแต่ถามว่ามีไหมมีเพียบ เยอะมาก
ไม่ใช่เฉพาะน้องไข่เน่าอาจารย์แน็ตเลยก้างกลางปีกป้องน้องไข่เน่า
ว่านี่มันคือแค่เสี้ยวส่วนเล็กจิ๋วเดียว
ชาวเน็ตถึงขั้นเข้าไปในเพจของสำนักการตำรวจแห่งชาติ
ไปถามว่าแอดแอดหมายถึงแอดมินอะถามจริงไม่ดูเหรอ
อย่าให้พูดจะโกหกเสียเปล่าใจคอไม่ค่อยดีเหมือนกัน
แล้วเมื่อวานนี้โอ้โหลุกเป็นไฟเพจของตำรวจสอท.
ลุกเป็นไฟคืออะไรคดีอาทยากรรมมากมาย
เว็บไซต์เว็บพนันเว็บลามกอืดอีกเป็นล้าน
พนันเนี่ยนะบางทีเราเข้าไปตามเพจต่างนะ
ยังไม่ทันแตะมันเลยแค่เราเปิดตรงนี้ไว้นานหน่อย

ลูก ของมันเออ ไปสนใจมันอะ ไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ย
ก็มันไปแปะอยู่ในเว็บที่เราที่เราเข้าไปดู

อย่างนี้ดีกว่าเว็บฟุตบอลนะ

แล้วทำไมตำรวจไซเบอร์ไม่ไปจับกลุ่ม

ชาวเน็ตเขาก็เลยเข้าไปถล่มทลาย
หรือตำรวจไซเบอร์เมื่อวานนี้ยับเยินยุ
ตำรวจตอบกลับทุกคำตอบฮะเฮ้ยตำรวจเก่งมากนะแอดมินเขาขยันมาก
มีคณะทำงานปราบรามพนันออนไลน์มีการจับกลุ่มเว็บมากมายแล้ว
ถามอะไรก็ตอบแบบนี้ถามอย่างอื่นก็ตอบแบบนี้อีก
ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการถล่มเพจของเว็บไซต์
ไข่เน่าเต็มๆฮะ แต่ ค่ะ
แต่ข้อความเมื่อกี้ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตที่ท่านกรชัยท่านท่านพูดออกมาอะไรฮะ
ผมในความเป็นพ่อและมีลูกสาวผมเข้าใจท่านนะ
ที่ท่านบอกว่าถ้าคนที่มาเม้นต์มาต่อต้านมาอะไรอย่างนี้
สักวันหนึ่งถ้าเป็นลูกคุณถ้าเป็นลูกคุณอันนี้ผมเข้าใจนะ
แต่ที่เรากำลังพูดกันเมื่อกี้ไปทั้งหมดเนี่ยคือเรามองไปข้างหน้าว่า
ถ้าจะคุมมันให้ได้จะคุมยังไงนะครับ

ใครที่ไปคอมเมนต์ลักษณะคือไปกล่าวหาต่อว่าตำรวจ